เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคย
กับเรา โอ้โหไทยแลนด์
ดิฉันใบตองรัชตวรรณโธชนุกรุณค่ะ

ดิฉันใบตองรัชตวรรณโธชนุกรุณค่ะ
บรรยากาศที่คุณผู้

ที่นี่ที่เปรียบเสมือนปอดของคนกรุง
ทพกับคุ้งบางกระเจ้าค่ะ

ที่ใหญ่ที่สุดใกล้กรุงเทพมหานคร

ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์

ฟอกอากาศขนาดใหญ่ให้กับ

ในกรุงเทพมหานคร

อะไรบริเวณนี้ถึงถูกข
นานนามว่าเป็นปอดของคนกรุง

ลุงสมานคะจะบอกว่า
ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกระเพาะหมู

คุ้งบางกระเจ้าเขาถึงเรียกบริเวณตรงนี้ว่าเป็นกระเพาะหมูอะ

เป็นลักษณะคล้ายกับพอหมู

ที่เนี่ยเป็นปอดของคนกรุงเทพเลย

มันก็จะมีเป็นพื้นที่สีเขียว
เราได้รับอิทธิพลจากทะเล
มีลมพัดเข้าผ่านเข้ามาในนี้ ผ่านบริเวณ

แล้วจะเข้าสู่กรุงเทพอีกทีหนึ่งครับ

ที่นี่มีพื้นที่ทั้งหมดก็ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่

ครับ ทราบมาว่า
ที่นี่เนี่ยเคยได้รับรางวัลด้วย ครับ
เป็นรางวัลอะไรคะ คือรางวัลระดับโลกนะ

ที่นี่มีพื้นที่ทั้งหมดก็๑๒๐๐๐กว่าไร่
คือมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติสูงมาก
บางกระเจ้าแห่งนี้ไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะคนกรุงเทพเท่านั้น
แต่บริเวณนี้ยังมีผลต่ออากาศของโลกใบนี้อีกด้วย
ซึ่งก็เป็นผลทำให้นิตยสารไทม์มอบรางวัลมาให้นั่นเอง
โดยพื้นที่กว่าหนึ่งหมื่นไร่ที่เป็นพื้นที่สีเขียว
จะกระจายอยู่ทั่วบริเวณ
แต่จุดที่มีต้นไม้หนาแน่นที่สุด
ก็คือบริเวณที่ใบตองยืนอยู่
เรียกว่าสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขัน
ลุงหมานคะเราจะมาดูอะไรกันตรงนี้อะคะ
อันนี้ก็จะมาดูนก อ๋อ
ดูยอดไม้เรือนไม้ที่มันหนาแน่นขนาดไหน

พอขึ้นมาบนหอดูนกกลางสวนแบบนี้มันทำให้เราเห็นเลยว่าบางกระเจ้ามีต้นไม้เยอะขนาดไหน
เพราะเวลาเรามองออกไปจะเห็นเพียงแต่ยอดไม้เท่านั้น ทั้งๆที่บริเวณนี้อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆ
และอีกหนึ่งอย่างที่เราสัมผัสได้เลยก็คือลมเย็นๆที่พัดจากอ่าวไทย
ซึ่งบรรยากาศแบบนี้หาได้เพียงแค่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาเท่านั้นเอง
อีกหนึ่งกิจกรรมที่ใบตองอยากจะแนะนำคนที่มาเที่ยวที่บางกระเจ้า ก็คือการปั่นจักรยานเข้าไปชมวิถีชีวิตของชุมชน
โดยเฉพาะเรื่องของสวนผลไม้ที่นี่เขาขึ้นชื่อ
ซึ่งวันนี้ลุงสมานเปิดสวนให้ใบตองเข้าไปชิมกันแบบสดๆถึงที่เลยทีเดียวค่ะ
มะพร้าวที่นี่มันมีความพิเศษยังไงบ้างอะคะ
พร้าวที่นี่เราพันธั้งเดิมซึ่งรสชาติจะผิดกับที่อื่น
แล้วทำไมพื้นที่ตรงนี้ถึงปลูกผลไม้ได้ผลผลิตดีแล้วก็รสชาติดีอะคะ
ที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่พิเศษ เป็นพื้นที่ตะกอน เป็นพื้นที่สามน้ำ ซึ่งแร่ธาตุที่มาจากทางเหนือก็จะมาอยู่ที่เนี่ยแหละ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำเค็มก็จะมาผสมกับน้ำจืดก็จะเป็นน้ำก่อยอยู่ที่ นี่ รสชาติอาหารก็จึงพิเศษอ๋ อ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใบตองต้องลองชิมน้ำมะพร้าวสดจากต้นแล้ว
เดี๋ยวเราจะได้ชิมน้ำมะพร้าวสดจากต้นเลยนะคะลุงหมานกำลังขึ้นไปเก็บอยู่เนี่ยค่ะ
มะพร้าวที่นี่นะคะปลอดสารพิษค่ะ
ว้าว
สุดยอดค่ะคุณผู้ชมทั้งหวานทั้งหอมทั้งอร่อยสดชื่นมาก
ข้าวเหนียวมะม่วง ตัวเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ ข้าวเหนียวมะม่วง

เคยทานมาก่อนไหมเมี่ยงคำ เคยทานเมี่ยงคำค่ะ
แต่ปกติแล้วเราจะทานแต่ใบชะพลูใช่ไหมคะ
แต่ใบอันนี้ค่ะไม่คุ้นเลยค่ะ ทองหลาง
ใบทองหลาง งั้นเดี๋ยวต้องลองชิมแล้วคนด้วย
ความรู้สึกใบทองหลางมันจะนุ่มกว่าแล้วมันจะมีความติดมันมัน
แต่ถ้าใบชะพูเขาจะมีความแข็งกว่าเหนียวกว่า
เห็นจากผักผลไม้ที่วันนี้ลุงสมานเอามาให้ใบตองได้ลองชิม
ก็เป็นเครื่องยืนยันได้เลยค่ะ
คุ้งบางกระเจ้าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์
ทั้งเรื่องของอากาศและพื้นดินจริงๆ
ใครที่กำลังมองหาพื้นที่สีเขียวเพื่อเพิ่มออกซิเจนบริสุทธิ์ให้ร่างกาย
ที่นี่ตอบโจทย์ จะมาแบบเช้าเย็นกลับก็ได้
หรือจะค้างสักคืนที่นี่ก็มีที่พักราคาสบาย
บรรยากาศดีๆให้เลือกเยอะเลย
เห็นว่าที่นี่เนี่ยค่ะมีความอุดมสมบูรณ์มาก
เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมองเห็นหิ่งห้อยด้วยเหรอคะ ใช่ใช่
ช่วงตรงเนี้ย มันเป็นป่าชายเลน
ทีนี้พอเป็นป่าชายเลนแล้วมีต้นลำพูขึ้นต้นจากขึ้นเป็นหลักค่ะ
หิ่งห้อยก็จะมาอาศัยอยู่ว่าถ้าน้ำสมบูรณ์ดินสมบูรณ์มีหอย
ค่ะนั่นแปลว่าตรงนี้ก็คือมีความอุดมสมบูรณ์มาก

ตลอดปีฮะเป็นระยะทางประมาณร้อยกว่าเมตร
การที่ใบตองได้มายืนอยู่บริเวณนี้มันทำให้รู้สึกเหมือนได้หนีจากความวุ่นวายในเมือง
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำเท่านั้น
แต่กลางโอเอซิสแห่งนี้ยังมีของดีแอบซ่อนอยู่อีกเยอะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแลนด์ ช่วงหน้าใบตองจะพาไปชม โรงแรมที่ทำให้คุณ
ผู้ชมลืมไปเลยว่าที่นี่คือเกาะที่อยู่ตรงข้ามกับเมืองหลวง
ของประเทศไทย จะโอ้โหขนาดไหน ชมพร้อมๆกันช่วงหน้าค่ะ